ไปดูเรื่องโหดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทธลุงกันหน่อยนะคะ

คุณค่ะสภาพบ้านเนี่ยโอ้โหได้รับความเสียหายนะคะ
ที่บ้านหลังนี้บ้านเลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลบ้านพร้าว อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง
คนร้ายปลาระเบิดใส่บ้านหลังนี้สักประมาณตีสามที่ผ่านมานี่เอง
ทีนี้จากการตรวจสอบลานหน้าบ้านก่อนเลย
ลานหน้าบ้านเนี่ยไปพบชิ้นส่วนระเบิดเช่นอะไรบ้างกระเดือง

ส่วนส่วนบ้านเนี่ยสะเก็ดระเบิดบางส่วนมันไปโดนบ้านด้วยนะ
ได้รับความเสียหายแต่ว่าเคราะห์ดีมาก
ไม่มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไปถามเจ้าของบ้านชื่อว่าคุณยาย
คุณยายพินมุกสงศ์อายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะ
คุณยายบอกว่าโอ้ยายยังตกใจอยู่เลยยังตกใจอยู่เลยนะคะ
บ้านหลังนี้คุณยายอาศัยอยู่กับหลานชายแล้วก็หลานสาวอีกสามคน
ก่อนเกิดเหตุตีสามคงไม่มีใครตื่นนะนะหลับกันหมดทุกคนเลยค่ะ
ยายลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแล้วได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นดังมาก
นี่แหละค่ะเป็นเหตุให้ทุกคนในบ้านตื่นมาด้วยอาการตกใจ
ตกใจก็จริงแต่ตีสามนะตอนนั้นไม่มีใครกล้าออกไปดู
จนกระทั่งรอถึงรุ่งเช้าออกไปดูพร้อมกันโอ้โหมาพบว่าบ้านเนี่ย
โดนปลาระเบิดใส่ได้รับความเสียหายนะคะก็เลยรีบโทรศัพท์ไปแจ้ง
ตำรวจให้มาตรวจสอบถามอีกหนึ่งคนค่ะเป็นลูกสาวของคุณยายพิน
ชื่อว่านางจิราภาเพชรสุข จิรภาเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังใกล้ๆกัน
เธอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็ไปมาที่บ้านคุณแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากอะไร
ย้อนกลับไปมีนาคมที่ผ่านมาช่วงเดือนมีนาค่ะ
บ้านหลังเนี้ยบ้านหลังที่ถูกระเบิดปลาใสเนี่ยนะคะ
ก็เคยถูกเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนลูกซองยิงใส่มาแล้วหนึ่งครั้ง
ครั้งนั้นก็ไปแจ้งความกับตำรวจแต่เรื่องเนี่ยมันก็เงียบไป
แต่เรื่องมันก็หายไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น
จนกระทั่งมาเกิดเหตุคนปาระเบิดใส่บ้านอีกครั้งครั้งนี้ละค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทุกยิงบานมาแล้วอะ อืมถึงคดีความเป็นยังไงบ้าง ทุกยิ่งเลยเนาะ ไม่รู้ปีก็ไม่จ่ายโรนี่ว่าไป
แต่เราก็ไปแจ้งความแล้ว
ครับครับครับไปแจ้งความมาเรียบร้อยเพราะว่าเราไม่รู้ข้อมูลนั้น ตอนตอนนี้ยังไม่รู้ข้อมูลเลยยังไม่ตอน ห่างกันนั่นนะ กับตียิง ครับครับ ที่เดือนห้าห้าเดือน จากมีนาที่เนี่ยประมาณ ถึงแล้วครั้งนี้
ถามตำรวจหน่อยค่ะตำรวจว่าไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
พันธุ์ตำรวจเอกโชควัฒน์เหลือวิเหลือวิไลเป็นรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะคะ
บอกว่าแนวทางการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุ
น่าจะมาจากเรื่องของหนี้สินที่ลูกสาวของคุณยายแกไปกู้นอกระบบมาแล้วก็ไม่ส่งคืนเขา
แต่ลูกสาวคนดังกล่าวเนี่ยที่ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามากู้นอกระบบมาเนี่ยนะ
หายไปแล้วหายตัวออกไปจากบ้าน
ก็เลยกลายเป็นชะตากรรมตกที่คุณยายแล้วก็หลานอีกสามคนที่ยังอยู่ภายในบ้านหลังนี้นะคะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากนี้ก็คงต้องเร่งติดตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เป็นห่วงเด็กสามคนมากที่สุดเลยนะคะ